วิถีการทำงานในแต่ละพรรคมันก็คงจะแตกต่างกัน
แต่ว่าในพักประชาธิปัตย์เองสิ่งที่เดียเห็น
แล้วก็คิดว่าเป็นเหตุผลหลักสิ่งที่เดียตัดสินใจเลย
ก็คือเรื่องของความเป็นสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์
เขาบอกพักประชาธิปัตย์เจ้าที่แรงนะ
เป็นพักเก่าแก่มีแบบแต่ละคนนี่เก่าทำงานการเมือง
เชี่ยวงานการเมืองทั้งนั้นกลัวไหมเรานักการเมือง
เพิ่งเป็นสอสอเท่าไหร่นะสามปีใช่ไหมสามปีหน่อยเอง

กลัวไหมเข้ามาประชาธิปัตย์บรรยากงบรรยากาศ

ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะ
ยังไม่เห็นเจ้าที่แรงอะไรที่ว่านะ
ก็คืออย่างนี้เดียว่าอันแรกถ้าเกิดจะเข้ามาทำงานการเมือง
เดียเชื่อว่าหลายคนที่มาทำงานการเมืองอะ
ถ้าถ้าคิดว่าจะกลัวตั้งแต่แรก
ก็คงจะไม่ตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมการเมือง
แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะทำบนความ ชะล่าใจ
หรือว่าไม่ระมัดระวังมันคนละประเด็นกันนะครับ

เราก็ต้องทำงานด้วยความรอบคอบในความรัดกลุ่มนะคะ
แต่ว่าแต่เดียก็เชื่อว่า โดยบริบทของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ที่เขาให้อิสระสอสอในการตัดสินใจในการทำงาน

เดย์ก็เชื่อว่าการที่เราจะตัดสินใจใด

มันก็น่าจะเป็นเวทีที่เปิดกว้างพอ
ที่ให้เราจะได้มีส่วนในการที่จะไปร่วมเสนอความเห็นด้วย
แล้วเดียคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เดียเชื่อคือว่า
ถ้าเรามีความปรารถนาที่ดีจริงมีความตั้งใจที่ดีจริง
เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันสามารถถ่ายทอด
แล้วมันทำให้สมาชิกพรรคคนอื่นๆสามารถที่จะรับรู้ได้อะค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป